สื่อในเครือของไทยรัฐนะครับก็คว้า ห้า รางวัลนะครับข่าวสร้างสรรค์สังคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสามารถคว้ารางวัลสูงสุดถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จากการที่นำเสนอข่าวเปิดโปรงธุรกิจแชร์ลูกโซ่ยูฟันครับ
ตัวแทนจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขึ้นรับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
หน้าพระชายาลักษณ์หลังจากที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้รับคัดเลือกจากสมาคมผู้สื่อข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
ให้ได้รับรางวัลข่าวสร้างสรรค์สังคมถ้วยพระราชทาน
ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดจากการนำเสนอข่าวเปิดโปรงธุรกิจแชร์ลูกโซ่ยูฟัน
นอกจากนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐยังได้รับรางวัลสุดยอดภาพถ่ายข่าวอาชญากรรมอีก สอง รางวัลนะครับ
ในขณะที่ไทยรัฐออนไลน์ได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดสุดยอดภาพข่าวอาชญากรรม ประจำปี
นอกจากนี้สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสองประเภทสืบสวนสอบสวนสาขาสื่อโทรทัศน์
จากการนำเสนอข่าวหลอกแรงงานไทยไปทำงานที่ประเทศเกาหลี
นายศิโรธมิ่งขวัญนายกสมาคมผู้สื่อข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
กล่าวว่าการมอบรางวัลให้กับสื่อมวลชนในครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ในการนำเสนอข่าวเพื่อสร้างสรรค์สังคม
ภายในงานยังมีการมอบรางวัลเกียรติยศให้กับตำรวจที่ทำงานเพื่อสังคมด้วย
โดยทีมสืบสวนคดีระเบิดแยกราชประสงค์ได้รับรางวัลสุดยอดตำรวจด้านงานสืบสวน
และทีมสืบสวนคดียูฟันได้รับเลือกให้เป็นสุดยอดตำรวจด้านงานสอบสวน
โดยปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดกองบังคับการปราบปรามได้รับเลือกให้เป็นสุดยอดตำรวจด้านปราบปราม
นอกจากนี้หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับเลือกให้เป็นสุดยอดตำรวจสาขาปิดทองหลังพระอีกด้วยครับ